คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกนะคะต้องบอกว่าทำเอาหลายคนตกอกตกใจค่ะ
ซึ่งเป็นคุณแม่ของพี่ท็อปพี่ไทยค่ะ
ประสบอุบัติเหตุนะคะล้มใส่โต๊ะกระจกในบ้านจนหัวแตกค่ะ
ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วนเลยล่ะค่ะ
เหตุเกิดเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
แล้วคุณผู้ชมจำได้ไหมคะเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยพี่ท็อปพี่ไทย
จะจัดงานทำบุญวันเกิดให้คุณแม่ไปสดร้อนคุณผู้ชม
คล้อยหลังไปแค่วันเดียวค่ะคุณแม่ก็มาเกิดอุบัติเหตุเลยค่ะ
พี่ไทยเอกพันธ์นะคะให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทางโทรศัพท์นะคะ
เล่าว่าคุณแม่จะลุกไปเข้าห้องน้ำค่ะไปปลุกคนที่นอนเฝ้าก็ไม่ได้
ก็เลยลุกเองปรากฏว่าคุณแม่เนี่ยล้มใส่โต๊ะกระจกที่ตั้งอยู่ค่ะ
จนกระจกโต๊ะแตกค่ะตัวคุณแม่เองก็หัวแตกเลือดอาบเลยล่ะค่ะ
พี่ไทยนะคะได้ดูภาพกล้องวงจรปิดแล้วก็ตกใจอย่างมากนะคะ
เสียใจมากเหมือนกันค่ะเห็นภาพคุณแม่แล้วร้องไห้เลยค่ะ
น้ำตาไหลภาคนะคะโชคดีค่ะที่คุณแม่ไม่เป็นอะไรมากนะคะ
คุณแม่เย็บไปทั้งหมด สี่ เข็มค่ะ เอ็กซเรย์สมองทุกอย่างก็ปกติดีนะคะมี
มีแค่อาการบวมช้ำเล็กน้อยค่ะคาดว่าน่าจะออกจากโรงพยาบาลได้วันนี้นั่นเองนะคะ
เห็นภาพแบบนี้แล้วก็นึกถึงคนเท่าคนแก่ที่บ้านเราเนาะ
ระวังเลยนะคุณผู้ชมอืมเรื่องลุกเรื่องนั่งเนี่ยค่ะ
อย่างแม่ปรางทิพย์เนี่ยคือลุกได้แต่พูดไม่ได้ไง

นึกถึงผู้สูงอายุที่บ้านเนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาจะเกรงใจที่อยากจะปลุกลูก
หลานหรือคนที่เฝ้าดูแลเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องดูแลใส่ใจ
แล้วก็บอกท่านว่าไม่ต้องเกรงใจนะจะลุกกลางด่งกลางดึกนี่ปลุกกันได้เลยนะคะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ท็อปพี่ไทยนะคะ